พูดถึงเรื่องของผักแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ
เตรียมที่จะเข้าสู่ช่วงกินเจหรือว่าถือศีลกินผัก
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาของปรับราคาของผักมันจะมีการปรับตัวขึ้น
รวมไปถึงในช่วงนี้มีฝนตกและน้ำท่วมในหลากหลายพื้นที่
ไปเช็คราคาของผักกันค่ะ
มาดูกันเลยราคาของผักมันปรับตัวยังไงบ้าง

สำหรับคนที่เป็นสายผักหรือว่าจะทานเจในช่วงนี้นะคะ
มากันที่นี่เลยตลาดสดเทศบาลเมืองศรีราชา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังจากในพื้นที่หลายจังหวัดมีฝนตกหนักและส่งผลให้เกิด
น้ำท่วมหลายพื้นที่มันก็ส่งผลให้ราคาของผักสด
ปรับสูงขึ้นตามไปด้วยรวมถึงอย่างที่บอกใกล้ช่วงกินเจ
ผักแต่ละชนิดก็ปรับราคาแพงขึ้นประมาณสิบบาทยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แม่ค้าขายผักสดนะคะคุณกนิกาสิริวงศ์บอกว่า
สำหรับราคาผักแต่ละอย่างในตอนนี้นะขึ้นหมดเลย
ยกตัวอย่างนะผักบุ้ง ผักคณะแต่ก่อนเนี่ยสามสิบถึงสี่สิบบาทใช่ไหม ผักบุ้ง
ตอนนี้ปรับขึ้นแล้วเป็น ห้าสิบถึงหกสิบ บาท เมื่อกี้ที่ตลาดเราบอกผักบุ้งเนี่ย สี่สิบหก บาทเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะปรับขึ้น ห้าสิบหกสิบ แล้วบางพื้นที่ขึ้นแล้วเพราะว่าน้ำท่วม ครับ
ส่วนผักขึ้นช่ายราคากิโลกรัมละสองร้อยบาทนะ
ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเลยคุณ
ซึ่งราคาผักในช่วงเทศกาลถือศิลปกินเจปีนี้ก็
อาจจะมีราคาสูงขึ้นจริงๆเพราะว่าสาเหตุหลักๆก็คือเป็นช่วงเทศกาลด้วย

ใครที่เป็นสายผักสายเจเนอะ
อาจจะต้องแบบว่ารับมือกับราคาผักที่มันปรับตัวขึ้นในช่วงนี้กันหน่อยนะคะ